อาจารย์ค่ะหมอหมอทั่วโลกเขาคุยกันไหมคะ
ก็แซวเล่นแต่อย่างน้อยหมอเนี่ยเขาติดต่อกันไหมคะ
ระหว่างประเทศในการให้ข้อมูลว่าประเมินร่วมกัน
ว่าน่าจะมีการระบาดเนี่ยมากสุดของรอบนี้เนี่ยนะคะ
คนน่าจะเกิดการติดเชื้อประมาณเท่าไหร่
หรืออาจจะเผื่อไว้ว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว
คาดว่าอาจจะมีคนเสียชีวิตประมาณเท่าไหร่ทั่วโลกค่ะ
สำหรับโรคนี้เนี่ยนะฮะก็มีคณะนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
เขาเรียกว่ามีการสร้างแบบจำลอง
แบบจำลองตอนนี้มันก็เข้าไปถึงเวอร์ชั่นที่สอง
เราพบว่าในประเทศจีนน่าจะมีประมาณสัก แปดพัน ถึง หมื่น คน
แต่ตอนนี้เขารายงานมา สามพัน กว่า
แต่อันนั้นคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะฮะน่าจะพุ่งขึ้นไปอีก

ในบ้านเราที่มีสิบกว่าลาย
ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กับทางการแพทย์ของบ้านเรา
ก็กำลังเริ่มสร้างแบบแบบจำลองอย่างนี้เหมือนกัน
เพื่อตอบว่าเอ๊ะแล้วบ้านเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ

ตอนนี้ที่มีเห็นชัดเจนนะฮะที่ฮ่องกงเขาก็มีแบบจำลองออกมานะครับ
อังกฤษก็มีแบบจำลอง
ไทยกำลังเอาข้อมูลนี้ใส่เข้าไป
เพราะเดี๋ยวนี้คอมพิวเตอร์มันเก่งมาก
เขาสร้างแบบจำลองเสร็จแล้วก็เอาข้อมูลป้อนเข้าไป
เขาก็จะตอบแต่อันนี้เป็นการคาดการณ์
ต้องเรียนให้ทราบว่าเป็นการคาดการณ์
ไปถึงขนาดว่าน่าจะมีคนไข้รุนแรงเท่าไหร่
คนไข้ที่อาการน้อยเท่าไหร่
แต่ว่าเขาไม่เอาว่าเสียชีวิตเท่าไหร่
เหตุผลคือการเสียชีวิตไม่เสียชีวิตเนี่ยนะ
มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือในการดู
เครื่องมือเครื่องไม้ในการดูของแพทย์ด้วย
ประเภทประเทศที่มีความเจริญทางการแพทย์แล้วเนี่ย
เราก็สามารถลากยาวจนกระทั่งคนไข้สู้เองได้
ซึ่งเราอยู่ในกลุ่มประเทศนั้นไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยเราเรามีเครื่องมือเครื่องไม้
สำหรับพวกเกี่ยวกับรุนแรงเนี่ยพร้อม พร้อม ค่ะค่ะ
อาจารย์ค่ะแต่ถ้ายังไม่ป่วยแต่ว่าป้องกันเอาอย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องถามถึงหน้ากาก ขาดจนไม่รู้จะขาดยังไงแล้วนะคะ ใช่
เอาหน้ากากตอนเป็นหวัดธรรมดาก็น่าจะยากแล้ว
เจลล้างมือเจลล้างมือก็ขาดตลาดใช่ไหมคะ
คำถามคืออาจารย์คะมีอะไรใช้แทนสิ่งต่างเหล่านี้ได้บ้างไหมคะ

ไม่ว่าจะเป็นแบบครีมอาบน้ำปั๊มขวดหรือว่าเป็นก้อน
แต่สบู่สบู่ธรรมดานี่แหละครับมันฆ่าเชื้อได้
อาจารย์น้ำน้ำเกลือน้ำเกลือน้ำเกลือเออน้ำเกลือค่ะ

สบู่แล้วและล้างแผลมันล้างแผลชะให้สะอาด
มันชะให้สะอาดนะฮะมันไม่ได้ฆ่าเชื้อ
แต่น้ำไอ้สบู่นี่ฆ่าเชื้อนะครับ
อาจารย์ถ้าสมมุติเราหาเราหาไม่ได้แม้กระทั่ง
หน้ากากตอนเป็นหวัดนะคะ
เราเราแบบเราเดินเราเอาผ้าเช็ดหน้าปิดปากปิดจมูกอะไรอย่างนี้
เวลาเราจะสูดเข้าไปได้ไหมคะช่วยได้ไหมคะ
แต่ว่าคุณป่วยหรือว่าคุณคุณเป็นป่วยหรือคุณเข้าไปใกล้คนป่วย
ถ้าเข้าไปใกล้คนป่วยคุณเอาผ้าผ้าเช็ดหน้า
ปิดตรงนี้นะฮะคุณปิดจุดสำคัญของใบหน้าคุณ
แต่ตรงนี้เขาเวลาไอมันติดมือคุณได้
คุณก็ต้องไปล้างมือ ล้างมือพอไหวพอไหวยังไงก็ยังล้างมือ ได้
คุณผู้ชมคะเรียนไม่แน่ใจว่าเราจะต้องคุยกันเรื่องนี้อีกหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าข้อมูลมาอีกแล้วยังมีความน่ากังวล
เราเราคุยกันอีกก็ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่เท่าที่ฟังอาจารย์
คืออย่างน้อยนะคะสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ก็คือ
ระวังร่วมกันแล้วก็ตัวเลขที่แท้จริงข่าวจริง
เกี่ยวกับเรื่องของโรคนะคะแล้วก็ที่สำคัญเมื่อสักครู่นี้

อยากกลับบ้านไม่อยากได้อะไรอยากกลับบ้าน